ฝนฟ้ายังคงตกอย่างต่อเนื่องนะคะแน่นอนว่าหลายพื้นที่เนี่ยเกิดน้ำท่วมขังนะคะ
คุณผู้ชมคือมีจุดจุดหนึ่งค่ะผู้ชายเนี่ยเขาจอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้ข้างทาง
น้ำท่วมก็เกือบครึ่งคันรถนะคะปรากฏว่าคือน้ำท่วมเนี่ยมันก็แย่อยู่แล้วนะคะ
แล้วสิ่งที่มันแย่กว่านั้นคืออะไรรู้ไหมคะรถเก่งมาค่ะขับแบบไม่สนโลกเลย
สุดท้ายคือกวาดไปมอเตอร์ไซค์แถวนั้นล้มระเนรนาศค่ะ
โอ้ยถ้าเราเป็นเจ้าของมอเตอร์ไซค์นี่ปวดใจนะเจอแบบนี้นะโอ้นี่นี่นี่นี่
คือพอรถใหญ่มันมาแบบนี้มันสร้างคลื่น
ได้ไง ก็ก็ถือว่าไม่เร็วมากแต่ว่า แต่จริงเขาไม่ได้ขับเร็วนะ
แต่ว่ามันสร้างคลื่นได้ไงรถใหญ่อะยิ่งน้ำท่วมเนี่ย
คลื่นมันยิ่งใหญ่ด้วยเนี่ยค่ะเห็นไหมคะเห็นไหม
คลื่นที่มันอยู่หน้ารถเนี่ยเนี่ยก็กวาดมอเตอร์ไซค์ล้มไปแบบนี้ค่ะ
อ่านี่แหละนะคะ ผลอย่างที่เห็นหน้าจอเลยว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
มอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ข้างทางถูกคลื่นซัดจนล้มไปทั้งคันแบบนั้น
เจ้าของรถมอเตอร์ไซค์เองยืนอยู่ตรงนั้นก็มึนงงเลยนะคะ
มอเตอร์ไซค์อีกสามสี่คันก็ร่วงเกลี้ยงแบบนี้ค่ะอืม
คลิปแรกผ่านไปฝนตกน้ำท่วมขับรถเบากันหน่อยนะนี่
ข่าวด่วนคลิปเด็ด เฟซบุ๊ก สอง นำมาโพสต์ไว้นะคะ
อีกคลิปหนึ่งแหมไม่รู้ว่าเป็นการจัดการน้ำแบบอัตหิอัตโนนาโถหรือเปล่านะคะ
ยังไงฮะ ตนและเป็นที่พึ่งแห่งตนนี่ค่ะ
ดูข้างทางนะคะสองข้างทางเขาทำอะไรกัน
นั่งเอาขันวิทย์น้ำลงท่อ นั่งเอาขันวิทย์น้ำลงท่อทั้งซอยแบบนี้ค่ะ
แต่คุณผู้ชมคือพอคนในพื้นที่เขาลงพื้นที่ไป
เขาได้ข้อมูลมาไม่เหมือนที่เราเราเห็นกับตานะคะ ว่าไง
ตรงนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หมู่บ้านมิตรประชาในพื้นที่เทศบาลนครปากเกร็ดนนทบุรี
เห็นไหมคะคนขับรถผ่านไปผ่านมาแถวนั้นพอเขาเห็นแบบนี้เขาก็เอกใจกัน
เอ๊ะทำไม มันเป็นวิธี การจัดการ น้ำแปลกๆเขาก็เลยลงไปถามแบบนี้ค่ะไม่เขาสั่งให้มาวิทย์น้ำใช่ไหม ฮะครับ
นี่ดูวิธีการทำงานเขาอ่าน้ำท่วมให้มันนั่งวิทน้ำลงท่อไง ธรรมดา
นู่นอีกนู่นอีกดูนะ
ให้มานั่งวิทย์อย่างเงี้ยทัวร์มันก็วิทย์กันทั้งวันน่ะดูดิ
โอ้ตายแล้ว
เห็นแคปชั่นข้างบนไหมคะข้อมูลมีดังนี้นั่นน่ะ
ครับ โดยการสั่งคนงานมาช่วยกันนั่งวิดน้ำในซอยแบบนี้ค่ะ อืม
เห็นไหมอีซ้อขยี้ข่าวเอามาโพสต์ต่อนะคะ
เขาบอกว่าข้อมูลมีดังนี้สัญญาสร้างสองปี
วันก็ไม่ค่อยได้อะไรส่วนมากก็มาแค่วิทย์น้ำ
เขาบอกถ้าสร้างเสร็จเร็วไปจะโดนปรับ
ก็เลยต้องชะลอการสร้างให้ครบตามสัญญาจ้างก็คือสองปี

บนท้องถนนเนี่ยอิดหินปูนทรายนะคะ
กองอยู่ด้านข้างซอยค่ะแต่ก็อย่างว่านะ
พอไม่ถึงสองปีไม่ครบตามอายุสัญญาก็เลยไม่ยอมสร้างให้เสร็จ
เพราะกลัวจะถูกปรับก็คือเราเข้าใจถูกใช่ไหม

ไม่ได้คือปกติแล้วเนี่ยบริษัทรับเหมาก่อสร้างจะถูกปรับต้องรดน้ำใช่ไหม
ถ้าเกิดว่าสร้างไม่เสร็จตามครบกำหนดระยะเวลา ที่ ทำสัญญากันไว้ถูกไหม ไม่เขาสั่งให้ มาเวียดนามใช่ ไหม
แต่นี่จะโดนปรับถ้าคืนเสร็จก่อนสัญญาเออก็แปลกดี แปลกดีแปลก
แต่ที่แน่คนที่เดือดร้อนเขาคือชาวบ้าน
แล้วเวลาคุณก่อสร้างเนี่ยไอ้เศษ อิด อินปูนทรายโดย เฉพาะเศษ ปูนเนี่ย นี่ นะฮะใส่ดูดู ดูตักฮะ
มันลงท่อพอมันลงท่อปุ๊บมันไปแข็งอยู่ในท่อ

เอออันนี้ที่ไหนนะเทศบาลนครปากเกร็ด
นนทบุรีฝากด้วยนะคะในพื้นที่